ตาน้ำแข็ง เปิดใหม่ ดิฉันน้ำแข็งอาริยาข่าวเช้าหัวเขียว ทำอะไรอะ
ขอโหวตเลือกพี่เบิร์ตณัฐพงศ์เป็นหัวหน้าแก๊งข่าวเช้าหัวเขียวค่ะ

เขาเอาเสียงรับรองก่อนเขาไม่มีค้านไม่ค้านเรานี่ไม่แม่ดูสภา
นี่ซ้อม ซ้อมอยู่เผื่อแบบเดี๋ยวมีการประชุมเดี๋ยวมีผู้ใหญ่มาเอาเรียกประชุม เหรอ
จะได้ซ้อมบวชแบบนี้ มีคนเขาซ้อมด้วยนะ คนนี้เขาก็ซ้อมเหมือนกันค่ะ อ๋อ
ดิฉันนางสาวรักชนกศรีนอก ผู้แทนราษฎรเขตที่ ยี่สิบแปด กรุงเทพมหานคร ผู้แทนกรุงเทพมหานคร
ขตที่ ยี่สิบแปด จอมทอง บางบอน หนองแขม โหวตเลือกนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ค่ะ นี่ไง เห็นไหม คนนี้เขาก็ซ้อมเหมือนกัน ผู้แทนราษฎรเขตที่ ยี่สิบแปด ดิฉันนางสาวรักชนกเห็นไหมคะกำลังซ้อมค่ะ
แล้วบอกว่านี่คือภารกิจแรกที่จะทำหลังจากนี้คือการโหวตเลือกคุณพิธา
เป็นนายกรัฐมนตรีค่ะคุณผู้ชมนี่แหละแหม คุณไอซ์รักชนกเนี่ยนะคะ ครับ
ว่าที่สสกมก้าวไกลซ้อมแบบนี้
คลิปแบบ นี้แล้วไป ซ้อมพิมพ์ ชื่อคุณพิ ธาลงในFacebook ส่วนตัวด้วยนะ โพสต์ข้อความบอกว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ค่ะ ปาร์ตี้ลิสต์นะคะ ไอ ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาช น ที่มอบความไว้
นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ค่ะ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บอกว่าซ้อมเรียกชื่อให้ติดปากเวลาลุกขึ้นโหวตในสภาจะได้ไม่ติดขัด ครับ สามครั้งเลย
ก่อนหน้านั้นเนี่ยจำได้ไหมเธอโพสต์ขอบคุณนะหลังจากที่กรกตประกาศรับรองรายชื่อแล้วก็ให้สัญญา
บอกว่าเธอเนี่ยจะทุ่มเทแรงกายแรงใจทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด ให้สมกับที่ทุกคนให้โอกาสมาครับ
อาจจะมีบางก้าวนะที่ผิดพลาดไปบ้างแล้วก็ยินดีรับทุกคำติชมเอาไปปรับปรุงแก้ไขพัฒนา ด้วยรักวันนี้กก ตประกาศแล้วนะคะ
และก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่บอกว่า เจ็ดสิบเอ็ด คนจะโดนแขวนไว้

คุณ ไอ ซ์ก็เป็นหนึ่งในเจ็ดสิบเอ็ด คนที่มี รายชื่อแบบตอนแรกเหมือน กัน ขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่มอบ ความไว้ วางใจนะ คะให้ ไอซ์แล้ว
ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไร
แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่ารับรองไปก่อนรับรองไปทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะ
ดังนั้นนี่คือภารกิจแรกของเธอที่จะทำหลังจากนี้ค่ะ